หนึ่งที่อีกหนึ่งความเชื่อกับพิธีไหว้ครูและครอบครู
ซึ่งเป็นงานประจำปีของสำนักศักยันต์ชื่อดัง
ในจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นพิธีครอบครูก็จะมีลักษณะแบบ
นี้ให้ได้เห็นกันแทบทุกที่เลยนะ แต่บางคนไม่มีอาการแบบนี้ก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหมน้องใบตอง แต่บางคนอะถ้าแบบว่ามีอาการของขึ้นหนักๆเป็น ค่ะ ใช่
ศิษย์ที่มีลายศักดิ์ศักยันต์เป็นตัวเลขบ้างเป็นยันต์บ้าง ตามที่ต่างๆของร่างกาย แสดงท่าทางอากับกิริยาที่แตกต่างกันออกไปบางคนหัวเราะบางคน ค่ะ อืม
ร้องดิ้นบางคนโอ้ยดูดูดูดู เนี่ย ตัวเกร็งอย่างนี้เลย โอ้โห เอา เอาเอาเนี่ยอื้อฮือ เฮ้ยโอ้โฮ โอ้โฮ หวาดเสียว

เพื่อให้อาการคลายลงคลายลงนะ
ที่บริเวณสำนักศักยันต์อาจารย์เหล็กดำ

เขาจัดงานนี้เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งงานนี้เขาจัดกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่จะไปตรงกับวันแรงงานแห่งชาติ

ปีนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็มาร่วมงานกันเยอะแหละ

เขาบอกว่ารู้สึกใจหายเพราะ
อาจารย์เหล็กดำหรือคุณธนกฤษสิงหะอายุห้าสิบปี
เจ้าสำนักเขาได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปลายปีก่อน

ปีนี้เนี่ยก็เลยมีพระครูพิสารอุทัยศาล
เจ้าคณะตำบลบ้านหีบอำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเป็นผู้ที่อาจารย์เหล็กดำให้ความเคารพนับถือ
ท่านเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์

ท่านเป็นผู้ครอบเสียนครูให้กับบรรดาลูกศิษย์อีกด้วย
ลักษณะการครอบเสียงครูก็เป็นแบบนี้
เรียกได้ว่าเป็นสิทธิ์มีครูอารมณ์แบบนั้น

ใช่ถูกต้องคือการครอบเสียนก็เหมือนมีครูบาอาจารย์นี่แหละ

บางคนก็ขอบเสียงพ่อแก่ขอบพระพิลาบขอบพระพิคเนตอะไรอย่างนี้
ฮนุมานว่ากันไปตามความเชื่อความศรัทธา
อาชีพเขาจะมีครูอยู่แล้วไม่งั้นคุณจะเก่งได้ไงถ้าไม่มีครูคอยสอน
สิทธิ์มีครูใช่ไหมคะแล้วคุณน่ะ